เที่ยวพังงาดีกว่า นะครับเพราะว่าเขามีการทำปฏิมากรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้นมา ค่ะ ยังไง
เป็นปฏิมากรรมสิบสองนักศัตริย์นะฮะแล้วค่าทำเนี่ยนะครับ
เหล่านี้เนี่ยนะสิบสองนักสัตว์ตกนักสัตว์ละแสนสอง ต่อหนึ่งตัว
ตอนนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหมันคุ้มค่าไหมเนี่ย
กับการลนลงท่องเที่ยวนะครับนี่ฮะรูปปั้นปีนักศัตริย์ต่างปีกุลนะฮะ
เขาบอกปีกุลทำไมกระดำกระด่างเชียวนะดูไม่สวยเลยนะครับ
จากนั้นก็มีอะไรอะพญานาคก็เป็นงูใหญ่งูเล็กปีจอหมาใช่ไหม
จังหวัดพังงาเขาบอกส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะ
ราคาเนี่ยเป็นหลักล้านนะครับตกตัวละแสนกว่าบาท
ว่าที่ร้อยเอกพงศักดิ์เวทยาวงศ์นะครับท่านในอำเภอตะกัวป่า
ท่านมาชี้แจงบอกว่าคือจริงๆเนี่ยมันมีนอกจากนี้นอกจากไอ้ปฏิมากรรมสิบสองนักสัตว์นี้แล้วยังมีโครงการนะครับเป็นของดีตะกั่วป่าซึ่งจริงๆแล้วจะมีมากกว่า
จะมีทางเดินเท้ามีเสาไฟซึ่งการก่อสร้างยังไม่เสร็จ
เพราะว่างบมาแค่ไหนทำงบก่อนนะฮะ
งบนั้นก่อนก็สร้างไปงบมาก็สร้างไป
และจริงอันนี้มันเป็นเรื่องของต้นเรื่องคือ
สำนักการโยธาธิการและผังเมืองนะครับ
อยู่ภายใต้การดูแลของจังหวัดนะครับ
มันอยู่ในพื้นที่ของท่านฮะ เพราะฉะนั้นโครงการนี้หน่วยดำเนินการก็คือสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนะครับก็
ภายใต้จังหวัดเป็นผู้ดูแล เราก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทีนี้เมื่อเสนอไปแล้วเนี่ย ก็ผ่านจังหวัดไปนะครับ มีการชี้แจงกับสำนักงบประมาณเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าหมูขี้กลากอะไรต่างๆนะครับ ก็ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ยังทำไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จครับเพราะว่าทั้งโครงการเนี่ยจริงๆต้องใช้งบประมาณ
กว่าหกล้านบาทนะฮะส่วนเฉพาะรูปปั้นสิบสองนักสัตว์ในตัวละแสนสองครับคุณผู้ชม
ตัวละแสนสองท่านในอำเภอบอกว่าคือรายละเอียดเนี่ยต้องไปถามทางสำนักงานโยธาธิการ
และผังเมืองจังหวัดพังงานะครับที่เป็นเจ้าของเรื่องเพียงแต่มาใช้พื้นที่ของท่าน
ล่าสุดนะครับนายอภิดันนาวิกนันท่าน ผู้อำนวยการนะครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐเขตแปด
ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมืองลงพื้นที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ไปตรวจสอบกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวรูปปั้นสิบสองนักษัตริย์เนี่ยนะฮะจากการลงพื้นที่ครับ
พบว่าสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงาซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบ
โดยนายสุวิทย์พันธ์เสงี่ยมท่านโยธาธิการและผังเมืองให้ข้อมูลบอกว่า
โครงการปรับปรุงสวนประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมลุ่มน้ำตะกัวป่า
ได้รับการจัดสรรงบประมาณตามแผนพัฒนาจังหวัดพังงาปี
จำนวน หกล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทประกอบไปด้วย
งานซุ้มประตูสวนประวัติศาสตร์ครับอันนี้เนี่ยนะฮะสามแสนกว่า
งานก่อสร้างทางเท้างานระบบไฟฟ้าอันนี้สองล้านกว่า
งานปฏิมากรรมปูนปั้นที่ผมบอกไปสองล้านเก้านะฮะสองล้านเก้า
งานฐานปฏิมากรรมป้ายบรรยายเก้าแสนเกือบล้านนะครับ
สำหรับกรณีรูปปั้นที่มีมันไอ้กระดำกระด่างท่านบอกว่ายังไม่เสร็จ
ส่วนเรื่องราคาแพงเนี่ยเพราะงานปฏิมากรรมไม่ได้มีราคากลางกำหนดไว้
สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองก็ไปสืบราคาตามที่ระเบียบกำหนด
จากผู้ประกอบการสามแห่งเพื่อกำหนดราคากลางในการจัดจ้างไว้แล้ว
ขอให้เวลาเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์เดี๋ยวก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เนี่ยให้ประชาชนชาวพังงาตัดสินใจว่ามันสวยคุ้มหรือเปล่าฮะท่านว่าแบบนั้นฮะ